มีหญิงสาวคนหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ได้ออกมาแฉพฤติกรรมของหมอคนหนึ่งนะครับ
หลังจากที่เธอไปตรวจภายในที่คลินิกแล้วก็ถูกหมอคนนี้
ฉวยโอกาสในการข่มขืนกระทำชำราวจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพและข้อความจากเฟซบุ๊คแฟนเพจของทนายนิด้าได้โพสต์ข้อความแฉ
กรณีหมอรายหนึ่งข่มขืนกระทำชำราวหญิงตอนตรวจภายในคาคลินิก
จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงในโลกออนไลน์
นางสาวสรรญาหวังสุขเจริญหรือทนายนิด้า
ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา
โดยนางสาวเอผู้เสียหายรู้สึกเกิดความผิดปกติบางอย่างกับอวัยวะเพศ
ตัดสินใจเข้าไปตรวจที่คลินิกชื่อดังในจังหวัดนครสวรรค์
สุดท้ายเกิดเหตุน่าสลดใจเมื่อคนไข้กลับถูก
หมอเจ้าของคลินิกขืนใจภายในห้องตรวจของคลินิก
เขาก็ขึ้นขาอย่างนอนตัวก็นอนในลักษณะนอนลาบ
ขาขึ้นอยู่บนขาหยั่งนะคะ หมอก็ยืนในลักษณะพอดีตัวกับเขาพอดี
แล้วก็ในห้องตรวจก็คือไม่มีผู้ช่วยพยาบาลปิดไฟนะคะ
ปิดไฟเสร็จแล้วสักพักหนึ่งเหมือนมีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือแต่สักพักหนึ่งก็คือมีเอา
แปลกปลอมมาสู่อวัยวะเพศเขาอะค่ะที่ใส่ไปนั่นคืออวัยวะเพศของหมอนั่นแหละ นะคะเพราะว่าถามว่าชัวร์ได้ยังไงนี่
พี่นิด้าไม่ได้อยู่ในห้องนั้นซะหน่อยมีหลักฐานมีหลักฐานค่ะ
เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่รู้เรื่องเขารู้เขารู้แหละว่านี่คือการกระทำชำเลา
ถามแต่ว่าคือน้องก็ไม่กล้าขัดขืน
ภายหลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้ไปแจ้งความและลงบันทึกประจำวันไว้
เพื่อไม่อยากให้ใครได้รับความเสียหายแบบนี้อีก
ขณะเดียวกันเมื่อรู้ว่าถูกแจ้งความหมอคนดังกล่าวก็พยายามติดต่อเจรจากลายเกลี่ย
ก่อนที่จะโอนเงินจำนวนสามแสนบาทเพื่อแลกกับการถอนแจ้งความ
โดยทางหมอยังยืนยันและปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้ข่มขืนหญิงคนดังกล่าว
แต่การกระทำดังกล่าวเป็นเพียงขั้นตอนการรักษา
เพื่อที่จะช่วยให้คนไข้คลายความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น
ไม่ได้พูดยอมรับตรงหรอกว่าอ๋อผมข่มขืนคุณครับ

แต่ว่ามีการในคลิปเนี่ยมีเนื้อหาประโยคที่บอกว่า
ไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะติดโรคหรือจะติดท้อง
เขาเซฟป้องกันอย่างดีเขาใส่ถุงยางอนามัย

แลกกับการที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ค่ะ

ได้มีการพูดคุยกับตำรวจโรงพักเนี่ย
เขาเป็นคนพูดเองนะคะว่าหมอคนนี้อีกแล้วเหรอ
เคยมีหลายคนแล้วที่มาแจ้งความในลักษณะแบบนี้
ด้านนางสาวปนัดดาวงผู้ดีประธานองค์กรทำดี
ซึ่งเป็นผู้รับเรื่องร้องเรียนจากหญิงสาวผู้เสียหาย
เปิดเผยว่าขณะนี้ได้รวบรวมหลักฐาน
ที่จะเอาผิดกับหมอคนดังกล่าวได้แล้ว
โดยเฉพาะหลักฐานการโอนเงินจำนวน สามแสน บาท
ที่มีการโอนเข้ามาในบัญชีของหญิงสาว

คือถ้าไม่ทำผิดจริง จะโอนเงินมาเหรอ?
อย่างที่สอง หลังจากที่พอเริ่มเป็นข่าว
กลับกลายเป็นว่ามีน้องผู้หญิงอีกมากมายค่ะ
เข้ามาหาบุ๋มแล้วก็แจ้งมาทางบุ๋มว่า
ลวนลามเช่นเดียวกันกับหมอคนนี้
น้องผู้หญิงคนไหนที่โดนหมอที่นครสวรรค์ท่านนี้
ล่วงละเมิด ลวนลามนะคะข่มขืนหรืออะไรก็ตาม

แพทยศภาเผยว่าตามหลักโดยทั่วไปแล้ว
หากเกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าว

ก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

โดยจะมีคณะอนุกรรมการจริยธรรมเป็นผู้สอบ

พฤติกรรมของหมอคนดังกล่าวผิดจริงหรือไม่

ซึ่งในเบื้องต้นวันนี้ยังไม่ได้รับรายงาน
และยังไม่มีผู้ร้องเรียนเรื่องดังกล่าวเข้ามาแต่อย่างใด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน